คุณผู้ชมข่าวแรกเราไปดูชายชาวนครนายกโอ้โห

ต้องเดินเท้ากว่า หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร
จากสตูนนะไปจะไปไปที่สตูนจากนครนายกจะไปที่สตูน
ผู้หญิงท้าบอกจะมาขอฉันน่ะ

สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่หกนะ
ที่เราจะเดินทางไปขอสาวที่จังหวัดสตูล

เริ่มเดินตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มกราคมจากเขื่อนขุนด่านปราการชนจังหวัดนครนายก
จะไปสิ้นสุดวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์โอ้โหเลือกวันจริงๆที่จังหวัดสตูลครับ
นอกจากนี้ผู้ชายคนนี้ยังอธิบายอีกว่าเจ้าสาวเนี่ยจะเป็นอย่างไรก็ไม่รู้นะ
แต่เขาเนี่ยแล้วก็ผู้หญิงคนรักเนี่ยนะครับได้ศึกษาดูใจกันระยะหนึ่งแล้ว
ประมาณห้าเดือนตกลงปลงใจ ผู้หญิงที่รักเนี่ยบอกว่า
ถ้าเธอรักฉันจริงถ้าเธอเดินเท้ามาสิมาสู่ขอฉันแต่งงาน
หลังจากนี้นะครับบอกว่าไม่รู้จะเป็นยังไงนะฮะ
คนอื่นเข้าไปแสดงความคิดเห็นลักษณะส่งกำลังใจเป็นจำนวนมาก
ล่าสุดนะครับวันนี้ผู้ชายคนนี้นะครับถึงไหนแล้วคุณผู้ชม
ถึงไหนแล้วฮะ ถึงจังหวัดเพชรชบุรีแล้วนะครับ
โอ้โหดูเขายังสดชื่นและแข็งแรงอยู่เลยนะฮะ